มีอุบัติเหตุหนุ่มวัยสามสิบขับรถยนต์เสียหลักตกไหลทาง

แต่ว่ารถพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับรถอีกคันที่ขับสวนมานะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ในพื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซามุ่งหน้าเข้าชนบุรี
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินทั้งสองคัน
ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าไปถนนบางนาตราด
ของนายเกียรติศักดิ์ขันพรมมาอายุ สามสิบ ปี
ขับตกขอบถนนต่างระดับแล้วเสียหลักข้ามถนนมาชนประสานงา

มาชนกับพี่อะนะ ใช่เพราะพี่ไปทางนี้ของพี่มาทางนี้ปกติ พี่จะกลับไปไปบางนาตราดแล้วเขาอะลงถนนลงลงจากถนนมาเลยพี่เห็นแล้ว แต่พี่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาชนไง มันเป็นช่วงแป๊บเดียวเองอะแต่รู้ว่าลงถนนพี่เห็นแล้ว เพราะว่าทางมันไม่มีอะไรบังอะเราเห็นแล้วว่าเขาอะมา เราก็หลบไม่ได้ด้วย
ขณะที่นายกิติศักดิ์คู่กรณียอมรับว่า
รถตกขอบถนนตรงจุดเกิดเหตุด้วยความตกใจจึงพยายามหักพวงมาลัย
ขึ้นบนถนนแต่รถเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถที่สวนมา
ทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกันกลางถนน
ทำให้รถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มลงคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำให้นายสะอาดนรภัยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ห่างออกไปพบนายธีรพัฒน์เจิมศักดิ์อายุ สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บอยู่ข้างทาง
สอบถามทราบว่านายธีรพัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังนายสะอาดมาด้วยความเร็วและพยายามแซงขวา
แต่เบี่ยงหลบไม่พ้นจึงทำให้เฉียวชนกันจนล้มลงกลางถนนได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
แล้วจู่ก็เลี้ยวตัดหน้ารถกระบะในระยะกระชั้นชิด
ทำให้ถูกชนอย่างแรงจนเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายอูทองด่านช้าง
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดโพคารามหรือวัดดอนคา
ตำบลดอนคาอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

พบรถกระบะสีดำสี่ประตูป้ายแดง
ที่มีนายพิชยุทธ์บุญธรรมอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ
ชนกับรถจักรยานยนต์สภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ห่างออกไปเล็กน้อยพบศพนายชนะวัฒนาพล
อายุหกสิบห้าปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนอยู่กลางถนน
สภาพศพมีบาดแผลจากกันที่ศีรษะ
กู้ภัยส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลอูทอง
ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เอามะขามเทศไปส่งที่บ้านญาติแล้วกำลังขี่รถกลับบ้าน
แต่หลังจากขี่ออกมาจากวัดโพคารามได้ย้อนสอนไปตามถนน
ก่อนจะเลี้ยวตัดหน้ารถกระบะจึงถูกชนจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานเทพกระษัตรี ในพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงามุ่งหน้าภูเก็ต
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่คควาย หนึ่งห้าเจ็ดสี่ ภูเก็ต จอดทิ้งเอาไว้ก่อนถึงกึ่งกลางสะพาน
โดยมีรองเท้าแตะถอดอยู่ข้างมีน้ำดื่มและแซนวิชอยู่ในตะกร้าหน้ารถ
ตำรวจสพโคกลอยระดมเจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำค้นหาแต่ก็ยังไม่พบตัว
ซึ่งจากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ระบุชื่อนายยานจอกทองชาวภูเก็ตเป็นเจ้าของ
แต่ให้ลูกชายอายุ สามสิบเจ็ด ปี ที่มีอาการป่วยทางจิตใช้และขี่ออกจากบ้านหายไปตั้งแต่ช่วงเช้า
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ไม่สามารถติดต่อได้จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่กระโดดสะพาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา และจะเริ่มค้นหาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้